คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะไม่ได้เหนือธรรมชาติ
แต่ว่าเหนือความคาดหมายของคุณครูทุกคน
หลายจังหวัดเขาพร้อมใจกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ

ไปดูหนังราคา ยี่สิบห้า บาท
เมื่อวานเนี่ยแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์
คือมันมีค่ายภาพยนตร์ไม่ใช่ค่ายภาพยนตร์สิโรงภาพยนตร์ชื่อดัง
เขาจัดโปรโมชั่นดูหนังทุกเรื่องทุกรอบในราคาเดียว ยี่สิบห้า บาท
เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของเขา
คือเด็กมันควักเงินได้ไง๒๕บาท
บาทใครก็ไปดูได้จากราคาปกติคูณตัวหนังสองร้อยบาท
ห้างนี่ขึ้นไปถึงพันก็มีเด็กเขาก็ดูไม่ได้
โปรโมชั่นเด็ดมาขนาดนี้ไปพวกเรา

บางที่ยกห้องเขาบอกเรา

เดือดร้อนคุณครูใส่ชุดข้าราชการศรีกากีมาตามเต็มยดเลย
พาไปดูที่แรกกันก่อนที่ ใกล้ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ

เขียนบอกว่าสวัสดีเด็กแม่มารับกลับบ้านค่ะลูก
นี่ค่ะเด็กคือโดดเรียนกันมาทั้งชุดนักเรียน
นัดกันหนีเรียนไปชมภาพยนตร์

หรือเกิดใครติดหวัดไข้หวัดใหญ่อะไรยังไงกันทั้งโรงเรียนหรืออย่างไร
สุดท้ายนี่นี่โรงเรียนโล่งมากไปตามเด็ก
คือต้องบอกว่าโปรนี้เขาสำเร็จนะทางโรงหนังสำเร็จมาก
เออแต่ว่าโรงเรียนไม่แฮปปี้นะ ไม่แฮปปี้เลย
มารับไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้

แต่แหมนัดกันโดดยกห้องนี่มันก็เกินไปอะค่ะ

ไปดูลบบุรีกันหน่อยค่ะเป็นปรากฏการณ์เดียวกันค่ะคุณผู้ชม
นักเรียนหายยกห้องดู
โดดเรียนมาดูหนังเรียบร้อยนะคะ

คุณดูสิเขาสนที่กำลังกันนะคะ
อยู่หน้าโรงภาพยนตร์กันเป็นสิบเป็นร้อยเลยอะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อปอนปอนโพสต์ภาพ
ขณะที่สารวัตรนักเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ต้องลงพื้นที่มารวบนักเรียน

เพราะว่ามีการโดดเรียนกันยกห้องนัดดูหนัง
ห้างสรรพสินค้าเทศบาลเมืองลบบุรีนะคะ

รักษาราชการแทนในอำเภอเมืองลบบุรีบอกว่า

เห็นเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนกันหลายแบบ
เป็นร้อยคนมาเดินอยู่ในห้างในเวลาเรียน
ก็เลยต้องมีการสนที่กำลังกับสารวัตรนักเรียนมาตรวจสอบ

เจอทั้งหน้าโรงหนังเจอทั้งที่ดูอยู่ในโรงหนังเนี่ย
เรียกออกมารวบออกมาคุณรู้ไหมกี่คน
กี่คนคะ สองร้อยจ้ะ โอ้โห สองร้อย

โกลาหลนึกว่าห้างถล่มแผ่นดินไหว
ที่พระนครศรีอยุธยาไปดูค่ะ

ไดเลื่อนทางลงแต่ทุกคนวิ่งขึ้นค่ะ
เราเราเพิ่งรู้ว่าน้องอยากดูหนังกันขนาดนี้นะ
เออคือหนีแบบนี่คือหนีครูที่จะตามมาจับ
วิ่งหนีเพราะว่าโดดเรียนมาดูหนัง ยี่สิบห้า บาทกัน
เอางี้ดีไหมเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียเพื่อเป็นการหาทางออกเนอะนักเรียนจะได้ไม่หนีเรียน
ถ้าจะตัดจัดโปรโมชั่นนี้อะอาจจะแบบยกยอด
ยกยอดสำหรับเด็กนักเรียนเฉพาะเด็กนักเรียนที่ต้องโชว์บัตรประชาชนอะไรก็ว่ากันไปอะเนาะ
หรือบัตรประจำตัวนักเรียนอะไรอย่างนี้ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ดีไหม
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือออกมาตรการหรืออะไรออกมาเนี่ยนะคะคิดให้รอบด้านด้วย
คือมันมันตรงวันของเขาพอดีแต่เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์นี้
ไม่ได้นะเหมือนที่คุณบอกเอาวันอื่นไหมแต่ใช้โปรนี้ได้
คือแบบไปจองไปจองก็ได้แล้วก็ไปดูวันอื่น
หรือว่าจองออนไลน์เมื่อวานก็ได้แล้วก็ดูเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้

จองภายในวันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้
สำหรับสำหรับกรณีเด็กนักเรียนโดยเฉพาะอะไรก็

แต่เราก็เข้าใจทางโรงภาพยนตร์เหมือนกัน
ว่าเขาก็อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าเนอะ
นะธุรกิจสำเร็จแต่ว่าคุณครูไม่ปลื้ม
ครูไม่ปลื้ม ครูไม่ปลื้มกับเรื่องนี้เลย นะครับเพลียเหลือเกิน